มันทำตัวนี้นะมันพาให้เป็นนะ
ถ้ำหมาจอกนี่ละ โรงเรียนถ้ำหมาจอกนี่เขาเอิ้นเรียกถ้ำหมาจอก ตัวนี้แล้วมัน หมาจอกคือ
พาเป็นนั่น คือเหมือนกับเขาคิดเขาอุปโลกขึ้นมาเอง เอ้ยมันเป็นเรียนถ้ำตัวนี้มันต้องเป็น มันต้องเป็นดอกเรียนถ้ำตัวนี้มันสิจมแล้วมันก็สิเป็นของมันเอง เป็นสันหัวสันหางสันหมุนแล้วก็ อัมบาอัมบาอัมบาเนี่ยมันผีบ้าแล้วห้อย มันมันอัมบามันผีบ้า
คลิปเมื่อนั้นก็หมุนหมุนหมุนมันก็ล้มลง เออมันก็บ่เข้าท่าปานใดตัวนี้ก็ได้

ทาแกนะและอีกครั้งหนึ่งก็เป็นคนคนที่พูด ที่

ทาท่านนั่นแหละ อืมแบบว่ามันมันแบบว่าไม่ให้เชื่อไม่ให้เชื่ออย่างนี้แต่แต่เราพยายาม เราพยายามพุทโธพุทโธพุทโธไปแล้ว ขึ้นตอนที่เราท่อง